พาไปดูอีกหนึ่งเรื่องราวนะไปเสริมสิริมงคลกันหน่อยนะ

เป็นปลาที่สุภาพที่สุดบนโลกใบนี้

ไม่มีมีแต่ปลาครับ
นี่ไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายก็เลี้ยงได้

ปลาคราฟ นี่ครับปลาคราฟปลาคราฟนะครับ
เป็นบ่อปลาคราฟของนายวรพฤษทัพพุ่ม
เป็นเจ้าของฟาร์มปลาคลาฟในจังหวัดนครสวรรค์ครับ
เดี๋ยวนะคุณชนะคุณบอกว่าพาไปเสริมอะไรนะ
เสริมสิริมงคลเสริมยังไงอะปลาครับเกี่ยวอะไรกับเสริมสิริมงคล
เขาบอกว่าปลาคาฟเนี่ยนะครับช่วยในเรื่องของห่วงจุ้ย
เสริมสิริมงคลให้กับผู้เลี้ยง ใครที่เลี้ยงเอาไว้แล้วแล้วก็
โอ้โหเขาบอกว่าทำธุรกิจอะไรก็จะเจริญรุ่งเรือง
แล้วก็ทำให้ผู้เลี้ยงนั้นมีสุขภาพที่ดีด้วยอายุยืน
เขาว่ากันแบบนี้นั่นคือความเชื่อ เป็นห่วงจุ้ย
เนี่ยครับเขาบอกว่าใครที่ทำธุรกิจอยู่นะ
เผลอนะพอเลี้ยงปลาค้าไปนะเฮ้ยธุรกิจนี่เจริญรุ่งเรือง
จากได้วันละเป็นพันอาจจะได้วันละเป็นหมื่นก็ได้
ใครจะไปรู้ แล้ว เขาก็มีความเชื่อกันแบบนี้ อืม ค่ะ
แล้วราคาของมันนี่ไม่ธรรมดามีทั้งหลักร้อยไปจนถึงหลักหมื่น
แล้วเท่าที่ผมเคยทราบมาหลักแสนก็มีปลาคาร์ฟเนี่ย
จริงเพราะว่ารายได้ดีมากเลยนะคนขายปลาคาร์ฟก็ถือว่าทำกำไรได้ดีเหมือนกันนะคะ
อะแล้วอีกหนึ่งความเชื่อนะครับเขาบอกว่าลายของปลาคาฟเนี่ย
ถ้ามองดีมันจะเหมือนกับตัวอักษรภาษาจีน แล้วมันมีความหมายซะด้วย

คือมันมีความหมายที่คนจีนเขาเชื่อกันว่าเป็นปลาที่เป็นมงคล
ได้ยินแบบนี้แล้วใครอยากจะไปเสริมสิริมงคลตัวเองนะครับ
ให้ทันในช่วงวันที่หนึ่ง กับวันที่สิบหกของทุกเดือน
แต่ว่าจริงนี่ก็ใกล้ตุดจีนแล้วไง อ้าวใช่
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งของขวัญที่ดีนะที่อาจจะเอาไปมอบให้กับผู้หลักผู้ใหญ่
ในช่วงของวันตรุษจีนนะครับถือว่าน่าสนใจอย่างมากเลย
ไม่เคยรู้เลยนะคุณผู้ชมว่าเขามีความเชื่อกันว่าการเลี้ยงปลาคาร์ฟเนี่ย
จะเป็นการเสริมดวงนะหนุนดวง
แต่ว่ามันก็เป็นเรื่องของความเชื่อบางคนที่เขาเชื่อเรื่องของห่วงจุ้ยเขาว่า
ถ้าเกิดเลี้ยงปลาคาร์ฟแล้วเนี่ยจะทำให้การทำมาค่าขายดีขึ้น
หลักผมว่าถ้าผมจำไม่ผิดนะคนที่รู้เรื่องปลาครับอาจจะเถียงผมได้
ผมไม่รู้เหมือนกันแต่ที่ผมจำมาได้คือการเลี้ยปลาครับเนี่ย
ทำให้เขาเชื่อว่าช่วยให้อายุยืน
คือ มันมาจาก ลักษณะส่วนใหญ่มาจากญี่ปุ่นนะความเชื่อ แบบเนี้ย ถูกต้องค่ะ

มีเหมือนกันก็คือเป็นความเชื่อคนจีนก็จะเรื่องของการค้าขาย
ใครสนใจอยากจะเลี้ยงจริงคุณก็ต้องศึกษานิดนึง

ไม่ใช่ว่าเราเลี้ยงปลาครับแล้วคุณก็จะโยนอาหารให้แล้วมันก็จะอยู่ได้
ใช่เลี้ยงปลาชุมปลาช่อนปลาหางนกยุงทั่วไป
แมวเลยนะโอ้จริง
พวกปลาหานกยูงปลาอะไรทั่วไปเนี่ยให้อาหารมันก็อยู่ได้แล้ว
ใช่แต่ปลาคาร์ฟเนี่ยต้องรู้จักเรียนรู้กันก่อนว่าวิธีการเลี้ยงลักษณะนิสัยใจคอเป็นยังไง
บ่อที่อยู่เนี่ยจะต้องเป็นบ่อแบบไหนอันนี้เนี่ยต้องสำคัญมากนะคะ
เพราะว่าสัตว์เขาก็เป็นสิ่งมีชีวิตเหมือนกันอยากฝากตรงนี้ด้วยนะคะ
เมื่อสักครู่เนี่ยปลาคาร์ฟเราเลี้ยงเสริมดวงใช่ไหม
เสริมสิริมงคลเพิ่มฮวงจุ้ยอะไรต่างเป็นความเชื่อกันไป